ไปดูเรื่องนี้นี่ไม่ได้การถ่ายหนังนะคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้
รปภไล่ล่ารถเก๋งคันนี้แต่ล่าทำไมคุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
โอ้โห รู้ไหมคะว่าทำไมตรงนี้น่าจะเป็นลานจอดรถของห้างนะคะ
คือตามรายงานข่าวเนี่ยบอ กว่า รป ภเนี่ยไปขอตรวจค้นเพราะว่า เอ้ยจะหนีจะ หนี
คนมาแจ้งแล้วก็พี่รอปภของห้างพยายามตรวจสอบ
ก็เลยเนี่ยค่ะกลายเป็นคลิปนี้เลยนะคะ
สุดท้ายแล้วถามว่าจะเหนียวรอดไหม

ป้ายทะเบียนชัดเวอร์นะคะ
เรื่องจริงไม่ใช่การถ่ายหนังนะคะ